เหตุการณ์เศร้านี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวาน
ที่ผ่านมาตาม เวลาใน ใช่ค่ะตาม เวลาในประเทศไทยเนี่ยนะคะให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็น ตามเวลาบ้านเรา ค่ะ

เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญของวงการกีฬาไทย
คือเมื่อวานช่วงเช้าดิฉันอ่านข่าวพอดี
ทราบข่าวของท่านบอกตรงเลยว่าเสียใจนะคะแล้วก็เสียดายด้วยนะคะที่ประเทศไทยต้องสูญเสียบุคคล
บุคลากรที่มีศักยภาพแล้วก็มีฝีมือ
ถือว่าเป็นเรื่องช็อกวงการฟุตบอลวงการธุรกิจในบ้านเราด้วย
เอาล่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็เช็คข่าวกันเยอะนะคะ
ว่าสรุปแล้วในฮอที่ตกมีคุณวิชัยอยู่หรือเปล่า
ก็มีการออกแถลงข่าวอย่างเป็นทางการผ่านเว็บไซต์ค่ะ
แล้วก็เป็นเหตุให้คุณวิชัยทีมงานอีกสองคนรวมถึงนักบินอีกสองคน
เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ
ใจความสำคัญก็คือนับเป็นความโศกเศร้าอันสะเทือนใจที่สุด
ด้วยหัวใจอันแตกสลายที่เราต้องยืนยันว่าคุณวิชัยศรีวัฒนประภา
ประธานของพวกเราเป็นหนึ่งที่เสียชีวิตอย่างน่าเศร้าสลด
เมื่อช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาในบ้านเขานะ
แล้วก็ตามเวลาบ้านเราก็คือเช้ามืดวันอาทิตย์
ครอบครัวของผู้เสียชีวิต โลกนี้ได้สูญเสียบุรุษที่ยิ่งใหญ่
บุคคลที่จิตใจดีเอื้ออาทรแด่ผู้อื่น
และอุทิศให้สิ่งอันเป็นที่รัก
และจะรักษาไว้ซึ่งเจตนารมณ์และวิสัยทัศน์อันกว้างไกลต่อไปของคุณวิชัย
ก็คือคุณวิชัยศรีวัฒนประภาเนี่ยนะคะ
หนังสือพิมพ์ดังในอังกฤษ
ฉบับเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ต่างก็นำเสนอข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่
ห่างจากสนามแล้วก็ย่านชุมชนทำให้หลายชีวิตปลอดภัยจากโศกนาฏกรรมในครั้งนี้
สำหรับสำนักข่าวต่างๆที่มีการรายงานโดยเฉพาะหลายคนอยากทราบว่าสรุปแล้ว
คุณวิชัยเสียชีวิตจริงหรือเปล่ามีการยืนยันออกมาช่วงเช้าวันจันทร์
อกจากนี้ก็มีการพูดถึงเรื่องของเหตุการณ์ต่าง
สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นอีกหนึ่งเรื่องที่เขาพูดคุยกันในหนังสือพิมพ์ต่างๆ
ก็คือเรื่องของการเลือกจุดตกของนักบินที่หนึ่งว่าไปเลือกจุดตก ซึ่งให้อยู่ห่างจากบริเวณสนาม
เพราะอาจจะเกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่
ก็มีการพูดถึงการยกย่องวีรกรรมของนักบินที่หนึ่ง คือเอริกสวาเฟอร์ค่ะ
เป็นนักบินที่ขับเฮลิคอปเตอร์ของคุณวิชัย ประธานสโมสรเลสเตอร์
เพราะเห็นว่าในช่วงเวลาที่มีการขัดข้องเขาพยายามที่จะบินออกไปประมาณสองร้อยเมตร
เพื่อให้ไปตกบริเวณลานจอดรถซึ่งจุดนั้นไม่มีฝูงชนหรือมีรถยนต์จอดอยู่
แต่ว่ายังมีเจ้าหน้าที่สโมสร เจ้าหน้าที่ตำรวจนักข่าว และทีมงานยังถ่ายทอดอยู่ภายในสนามประมาณ หนึ่งพัน คน
หมายถึงจำนวนผู้ที่อาจจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ
พอหันไปมองเห็นใบพัดที่ด้านหลังของเฮลิคอปเตอร์มันหยุดหมุน
ที่เฮลิคอปเตอร์จะไปตกที่ลานจอดรถซึ่งจุดนั้นเขาสังเกตว่าไม่มีคน
แต่เขาบอกว่าถ้าเลยไปอีกนิดนึงไปตกบริเวณโรงงานซึ่งอยู่ใกล้ๆ
นั่นก็อาจจะทำให้เกิดการระเบิดหรือว่าการสูญเสียมากกว่าที่เป็นอยู่ด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะมีการพูดถึงนักบินที่หนึ่งและนักบินที่สองนะคะซึ่ง
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจเพราะว่าเสียชีวิตด้วยเช่นกันนะคะ
ส่วนนักบินที่สองเป็นผู้หญิงอิซาเบลเลโควิชเสียอุบัติเสียชีวิต
อุบัติเหตุครั้งนี้เขาบอกว่ามีประสบการณ์เหมือนกันนะคะในการบิน

รวมทั้งเคยทำหน้าที่นักบินให้กับราชวงศ์อังกฤษหลายพระองค์มาแล้วด้วย
ทีนี้มีรายงานข่าวเข้ามานะคะว่า
มีการเปรียบเทียบเรื่องของเฮลิคอปเตอร์รุ่นที่คุณวิชัยโดยสาร
แล้วก็เปรียบเทียบระหว่างเฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินโดยสารทั่วไป
จริงแล้วปกติเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป
มีระบบเครื่องยนต์ที่ซับซ้อนมากกว่า
หากเปรียบเทียบกับเครื่องบินโดยสารทั่วไป
ดังนั้นเฮลิคอปเตอร์จึงมีโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาด

เป็นช่วงที่เฮลิคอปเตอร์ลำที่ไปประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็ไปไกลสักประมาณสองร้อยเมตร
และไปประสบเหตุตกที่ลานจอดรถซึ่งบินไปได้เพียงประมาณ สองร้อย เมตร เท่านั้นเนี่ยนะคะ ใช่ค่ะ
สำหรับเฮลิคอปเตอร์ลำที่คุณวิชัยโดยสารเนี่ยนะคะ
เป็นเฮลิคอปเตอร์แบบสองเครื่องยนต์
ควบคุมการทำงานด้วยชุดเกียร์ที่จะบังคับใบพัดหลัก

ที่จะทำหน้าที่ควบคุมเครื่องยนต์ใบพัดส่วนหาง
ซึ่งจากข้อมูลของแหล่งข่าวเนี่ยนะคะ
ออกมาระบุบอกว่าใบพัดส่วนหาง
ลำที่ไปประสบอุบัติเหตุคือไม่ทำงาน
ก็เลยทำให้เฮลิคอปเตอร์มีลักษณะคือหมุนกลางอากาศ
ก่อนที่จะประสบเหตุตก
ก็คือพอหลังจากที่ใบพัดมันไม่หมุน
เรื่องของการควบคุมเครื่องการทรงตัวอะไรอย่างนี้มันก็จะลำบากมากขึ้น

ก็มีชาวอังกฤษชาวเมืองเลสเตอร์

เป็นการแสดงความเสียใจเป็นการแสดงความอาลัยต่อการจากไปครั้งนี้